หลายท่านถามมาเหลือเกินว่าวันนี้

กี่โมงเวลาอยู่ด้านหลังของผมแล้วนะครับ
ในช่วงเวลาสามทุ่มครึ่งเจอกับอีรานดีอาส

ก็จะได้ติดตามคู่ก่อนหน้า

ย้อนไปดูเหตุการณ์เมื่อวานนะครับช่วงสำคัญ
โอ้โหมีแต่กล้ามเนื้อครับศรีสะเกดครับ

ชั่งน้ำหนักอย่างเป็นทางการอีกครั้งก่อนชก

ต้องได้ตามพิกัด หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์นะครับ

ตกตราชั่งแล้วเสียแชมป์ทันที
ขณะที่อิรานดีแอสก็มาเหมือนกันครับ
ลดมาผอมโกรกเลยครับ
น้ำหนักนี่ห้าสิบสองจุดสองกิโลกรัมนะครับ

สี่จุดหก อิรานดีแอส
ก็เบากว่าพิกัดด้วยกันทั้งคู่

ของเสียหุยสุรชาติพิสิทธิวุฒินันนะครับ
โปรโมเตอร์ของนครหลวงโปรโมชั่น

ที่เราเคยชนะโรมัน

น่าจะน็อกครับน่าจะน็อกครับ

นครหลวงโปรโมชั่นนะครับที่เห็นในภาพ
คนทางซ้ายบนหน้าจอนะครับ

คุณหมาป่าคันไซคุณภูมิโกศลสิทธิ์ก็โพสต์ให้กำลังใจนะครับศรีสะเกษ
เป็นคำพูดที่ว่าไอ้น้องพรุ่งนี้ก็คือวันนี้นะครับ
อยู่แล้วไม่ประมาทอย่างเดียวสู้
แล้วก็มีคอมเมนต์ของแฟนมวยมาส่งกำลังใจให้มากมาย
ขณะที่คุณภูมิเนี่ยก็ถือว่า
เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่สนิทกับมวยที่ญี่ปุ่น
แล้วก็พานักมวยไทยไปชกหลายต่อหลายคนแล้ว
แล้วก็ถือว่าเป็นสุดยอดอีกหนึ่งคนในเรื่องของการล่อเป้ามวย

อันนี้คือความมั่นใจของทีมงานนครหลวงโปรโมชั่นนะครับแต่ว่าเกมบนเวทีก็คงต้องดูกันอีกทีครับ
จากคู่นี้แล้วนะครับเป็นคู่เอกนำรายการในช่วงเวลาสามทุ่มครึ่งเนี่ย
ก่อนหน้านั้นครับยังมีนักสู้ไทยขึ้นสังเวียนมากมายนะครับทั้งสแตมแฟร์เทคจะชิงแชมป์คิกบ็อกซิ่งหญิง
ไก่ย่างห้าดาวเพชรมรกฏวอสังประภัยสิงห์ทองน้อยปเตรกุลแล้วก็เพชรดำไก่ย่างห้าดาว
ขึ้นสังเวียนนะครับไทยรัฐทีวีเน้นย้ำเวลาเข้าสัญญาณทางหน้าจอในสามทุ่มครึ่ง
เริ่มถ่ายทอดตั้งแต่ห้าโมงครึ่งเป็นต้นไปแล้วสามทุ่มครึ่งเราตัดสัญญาณกลับมา
เปิดทีวีดูกันนะครับร่วมเชียร์ศรีสะเกดไปพร้อมกันครับ
เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยเท่าที่เช็คมาเนี่ยหนึ่งหมื่นห้าพันที่นั่งเหลืออีก สี่พัน ที่นั่งนะครับ
ใส่รหัสนะครับมันจะมีโค้ชอยู่ให้ใส่คำว่าวันไทยรัฐที่เห็นสีเหลืองบนหน้าจอ
คุณจะได้ลดนะครับราคาบัตรลงไปอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
บ่ายสี่ถึงหกโมงเย็นนะครับก็ติดตามกันได้
ป้องกันแชมป์หกสิบเอ็ดกิโลกรัมจะพบกับพิชิตชัยสศักดิ์สยามนะครับ
สี่โมงเย็นเน้นย้ำเวลากันก็ตามเชียร์ดูกีฬากันให้เต็มที่เลยครับ